นี่แหละคุณผู้ชมฮะ โอ้โหครูฝึกคือผมว่าท่านคงผิดสังเกตอยู่แล้วล่ะนะเนี่ยครับเข้าไปล็อกได้ฮะนี่ขยับขยับแล้วขยับแล้วนะครับสังเกตอยู่ตลอดเวลาจ้องเขม็งพอยกปืนจ่อหัวนี่ฮะ
โอ้โหเข้าไปเอามือล็อกเอาไว้ทัน
เหตุการณ์นี้กันจอมพลังก็โพสต์บอกว่าเหตุเกิดที่ ศูนย์กีฬาลานนามทบที่สามสิบสามที่เชียงใหม่ครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไปคุยกับนายนันทวัฒน์จันจนะอายุสามสิบเอ็ดครูฝึกครับ
เก่งจริงจริงไหวพลิบดีนะฮะเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนดังกล่าวอายุหกสิบห้า
ขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชายนะสังเกตเห็นความผิดปกติก็คือ
พอจอดรถก็กอดลูกชายฮะแล้วก็มาเช่าปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ซึ่งการเช่าก็มีพิรุษคือเช่าปืนหนึ่งกระบอก
แต่ขอเช่ากระสุนแค่สี่นัด
ปกติในกระสุนเขาเช่ากันเป็นกล่อง
นี่ฮะท่านเอ๊ะ เอ๊ะแล้วถึงแบบโอ้โหมายืนคุมแบบนี้
คือท่านสงสัยแล้วว่าทำไมเช่ากระสุนแค่นี้

แล้วเอากระสุนออกจากกระเป๋าอีกสองนัด
บอกว่ามีกระสุนเหลือจากที่บ้านอยากยิงให้หมด
ครูฝึกเลยบอกว่าโอ้โหจังหวะนั้นกระโดดเข้าไปล็อกตัวเลยฮะ
มันเป็นยังไงต่อครับครูครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็มาจอดรถด้านหน้าแล้วก็ยืนคุยกัน
เห็นคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามีการกอดลากันด้วย
แล้วก็บอกลูกอะไรแบบนี้ครับว่าจะมา

เขาหันมาแล้วก็เขาบอกว่าให้เราถอยออกไปหน่อยประมาณนี้
เราก็เริ่มแบบเอ๊ะเอกใจแล้วว่า

จากนั้นพอเขายิงไปได้สี่นัด
เขาก็หันปืนเข้าหาตัวเองเลยครับ

คือหลังจากพาเขาไปสงบสติอารมณ์แล้วนะ

คือลูกชายไปหลบอยู่ร้านหลังร้านกาแฟ

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าพ่อเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
คือโควิดระบาดไม่มีเงินใช้จ่าย
ก็เลยจะมาฆ่าตัวตายนะครับ
จากกรณีนี้นะฮะเมื่อปี สองพันหกสิบสาม เคยมีคนก่อเหตุ

สองรายก็คือเข้าไปในสนามยิงปืนแล้วไปก่อเหตุแบบนี้
นี่ก็เป็นเรื่องที่สนามยิงปืนก็ต้องเฝ้าระวังอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครูฝึกเขาเก่งจริงนะ ประสบการณ์จริง

แล้วก็สติรวมถึงการตัดสินใจด้วยนะคะ